ถามคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งกับประเด็นเรื่องของครอบครัวหัวร้อน
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมอย่างไร

หรือทางออกของเรื่องนี้เราควรทำอย่างไร
เพราะว่าล่าสุดครอบครัวนี้เดินทางไปขอโทษตำรวจ
นำกระเช้าไปมอบให้กับตำรวจที่สพมาตรพุธ
บอกว่าหลังจากนี้ไปจะระงับอารมณ์

นี่คือเขาบอกเขาเป็นชาวมาตรพุทธ

ซึ่งวันนี้ครอบครัวนี้เดินทางไปขอโทษตำรวจ

คือรับไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น

ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกคือนายพยอมแสงวันดี
นางสาวฮาไทยรัฐสมทวินแล้วก็นายอิทธิพลสมทวิน
ที่ไปมีเรื่องมีราวทะเลาะกับตำรวจนะฮะ
ทำร้ายร่างกายกันกับตำรวจจราจร
สถานีตำรวจภูทรมาพตาพุธที่มรยอง
เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเหตุการณ์มันเกิด
เพราะว่าไปจอดรถในจุดห้ามจอดเป็นขาวแดงแล้วก็เป็นช่วงกลับรถ
แล้วถูกตำรวจทำปฏิบัติหน้าที่อยู่
แล้วก็ไปเขียนใบสั่งทำให้เขาไม่พอใจ
กลายเป็นเรื่องของกระทบกระทั่งมีการต่อยกัน
ทำร้ายร่างกายตำรวจขึ้นมาแล้วก็มีคลิปเผยแพร่ในโซเชียล
อันนี้ภาพลูกชายกราบขออภัยตำรวจที่เขาได้ต่อยเข้าไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสิบพฤษภาคม
ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้สามคนเดินทางไปพบกับตำรวจจราจร
สพมาพตะพุธเพื่อกราบขอโทษ

ทั้งสามคนเดินทางเข้ามาไปถึงขอโทษ
ร้อยตำรวจเอกวิทยาวุฒิพันธ์รองสารวัตรจราจรสพมาพตะพุธ

พร้อมกับเปิดเผยว่าอยากให้ตำรวจรวมไปถึงสังคม
เนื่องจากว่าในวันนั้นอารมณ์รุนแรงเกินไป
รับว่าตอนนี้กระแสสังคมกดดันเป็นอย่างมาก
มีผลกับการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมาก

ทำให้ต้องลดอารมณ์ใจร้อนลงไป
เพราะคำนึงถึงผลกระทบที่มันจะตามมา

พร้อมยืนยันสำนึกผิดจริง

อยากให้สังคมได้ ให้อภัยพวกเราด้วยค่ะ ยืนยันไหมคะว่าต่อไปจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ค่ะยืนยัน
ค่ะ ชาวระยองบอกว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เต็มใจมาไม่ได้มาด้วยด้วยความจริงใจจะบอกคนระยองว่ายังไง

เพราะว่ารู้สึกผิดกับตำรวจในนั้นจริงค่ะ

ผมไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเรื่องแบบนี้ครับ
แล้วส่วนเรื่องที่โมโหนั่นก็คือ

เพราะว่าผมก็ยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้

ก็อยากจะมาขอโทษตรงนี้จากใจแล้วครับ
ก็เป็นเสียงของแม่กับลูกชายที่ขอโทษ

การที่มาครั้งนี้เสียแทรกเนี่ยจริงหรือเปล่า

ทางด้านของร้อยตำรวจเอกวิทยาระบุว่า

อยากให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้เป็นคนดีขึ้น

อัคพงศ์สุนทรวิพาท
เป็นผู้กำกับการสพมาพตะพุธระบุว่า

พยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อส่งฟ้องต่อสาร

ไม่ได้กระทบต่อรูปคดีแต่อย่างใด

ในฐานะที่ผู้บังคับบัญชา
โดยตรงโดยการที่ครอบครัวนี้

หากมีความสำนึกผิดจริงเนี่ย
แต่ไม่ได้มีผลต่อการลดหย่อนโทษอะไร

คดีความ ขณะที่บรรยากาศโดยรอบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อต้นคลิปต้นภาพไปแล้วเนี่ยก็มีชาวบ้าน นักเรียนจากโรงเรียนมณีวันวิทยาในเขตเทศบาลมาบตาพุธก็มีการนำดอกไม้แล้วก็ถือป้ายไปให้กำลังใจตำรวจอันนี้คือภาพของนักเรียนนะครับ ไปให้กำลังใจกับร้อยตำรวจเอกวิทยาเป็นจำนวน
ก็ขับไล่คือนอกจากคดีความนี้ต้องบอกว่าผู้เป็นแม่ที่แอบอ้างว่าเขาจบนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์อันเนี้ยอาจจะโดนอีกหนึ่งคดีความเขามันมีคดีอยู่เรื่องของกฎหมายคุ้มครองอยู่ว่าถ้าแอบอ้างเรื่องของคุยหรือว่าแอบอ้างสถาบันแบบเนี้ยสามารถเอาผิดได้เพราะว่าเขาไม่ได้เรียนจริงแล้วก็ไม่
ครอบครัวนี้คุณจำได้ใช่ไหมน้ำเงินแดงเขามาโพสต์ภาพว่าเขาเนี่ยใส่เสื้อเหมือนกันก็จริงแต่ว่าคนละพวกกัน

คนละทีมกันเขาแค่ทำงานเป็นพนักงานก่อสร้างเหมือนกัน

คือถ้าจะเห็นในคลิปเนี่ยคนอื่นเขาก็เดินออก
เดินเก็บของหยิบของหลังรถกระบะแล้วก็เดินออกไปทางอื่น
เขาอยากให้แยกแยะไม่อยากให้เหมารวมว่าพวกเขาเป็นพฤติกรรมแบบนั้น
มีการมาโพสต์โซเชียลว่าพวกเขาไม่ใช่แบบนั้น

เอาว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าจบไปแล้วกันนะคะ

ก็รอดูการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นก็แล้วกัน